ใครที่รอจะขึ้นรถทัวร์นะฮะวันนี้เราพร้อมแล้วตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอาสายสั้นก่อน เอาสายสั้นก่อน สายสั้น

สายแรกเป็นสายไอ้ไข่ฮะใครชอบไอ้ไข่ยกมือขึ้น
ชาวบ้านยังทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่
ในวัดโสมณัฐทุ่มท่าอำเภอเมืองจังหวัดพยาวกันอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งเครื่องเส้นไหว้เนี่ยไปแก้บนกัน
หลังจากได้รับโชคถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาฮะ
จากนี้ชาวบ้านยังจุดประทัดเสี่ยงทายนะครับ
นับหมื่นนัดเพื่อขอเลขในงวดนี้ด้วย
ซึ่งก็ไม่ผิดนะฮะไม่ผิดหวังเลยนะครับ
ได้เลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวงกันสมใจ
แล้วอยากรู้ไหมล่ะแม่ค้าที่นั่นเลขไหนเขาขายดี

ผมพูดไม่ได้แต่แม่ค้าพูดได้เชิญครับ
สามสามสี่ ค่ะสองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสองโอ้ยหลาย เหรอ

ล่ะ

ไปที่วัดท่าใหม่อิครับ

ไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่ลูกแม่อิครับ
แล้วก็เสี่ยงทายขอเลขด้วยกัน
ล้วงไข่ในบาทแล้วก็ส่องก้านทูบ

แวะไปขอโชคลาภจากรูปปั้นกุมารเจ้าขุนทรัพย์นะฮะ
ที่อยู่ด้านข้างวิหารอีกด้านหนึ่งด้วย
ผู้ดูแลเล่าแบบนี้บอกว่าบอกว่าตอนแรกนะที่ไอ้ไข่มาอยู่ที่วัดนะ
ถูกกุมารขุนทรัพย์เจ้าถิ่นเนี่ยนะฮะ

กุมารเขาอยู่มาก่อนไอ้ไข่มาก็มีการแกล้งกัน
เขาเล่าบอกว่ามีการพังเครื่องเส้นไหว้รูปปั้นไก่ชนของเล่นต่าง
ละเนละนาดไม่เว้นแต่ละวันก๊อฟฟังพี่เล่าก๊อฟก้มดูอะไร
ในช่วงหลังนี้คาดว่ากุมารเนี่ยทั้งคู่คงปลองดองกันแล้วนะครับ

พอปองดองเสร็จรวมพลังกันให้โชคผู้ศรัทธาเขาว่าแบบนั้น
แล้วก็จะมีคนมักจะสมหวังไปตามกันครับ
ทำไมไม่ปล่อยเสียงกุมารมาด้วย
ถ้าปล่อยเสียงกุมารพี่วิ่งไปนู่นเลยนะ
อนุญาตไปก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมยังไม่จบก๊อฟอย่าเพิ่งไหว้นะคะยังไม่จบยังไม่จบ

ไปต่อที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีเลยนะจ๊ะ
ดึกดื่นแบบนี้เขาบอกว่าโค้งสุดท้ายก็คงต้องไปค่ะ

แต่ว่าใจหนึ่งก็อยากได้เลขก็คงต้องไปเหมือนกันค่ะ

บรรยากาศภายในศาลแม่ตะเคียนบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
เทศบาลตำบลกบินบุรีที่ปราจีนนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าอดตาหลับขับตานอน

พฤษภาพรุ่งนี้ก็หนึ่งมิถุนายนแล้ว
ใช่ไหมคะโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็ต้องจัดไปแล้วค่ะ
แล้วการทำพิธีขอเลขเด็ดครั้งนี้
จะบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องง้อร่างทรงก็ทำไงอะ

เอาเทียนสีแดงไปหยดเองเลยนะคะ
หยดน้ำตาเทียนให้มันหยดหยดหยดหยดหยด

แล้วเขาก็เพ่งพินิษฐ์ว่าน้ำตาเทียนที่หยดลงไปนั้นไซส์แล้ว
เป็นเลขอะไรต้องมืดแบบนี้นะ

ชาวบ้านบอกว่ามาที่นี่ต้องพกไม้นะ

พูดไม่ได้ใช่ไหม เออมันชัดมากจริงๆนะ ชัดมากเลยนะ

เลขที่ปรากฏตรงหน้าท่านนั้นคือเลขอะไรนะคะ
จุดแรกผ่านไปจุดสองจัดมาค่ะ
วัดสว่างอารมณ์แห่งอำเภอนครชัยศรี

รูปปั้นอะไรหุ่นปั้นเซียนแปะโรงศรีขนาดเท่าตัวจริงนะคะ
อยู่ในท่าขัดสมาธิแบบนี้แหละค่ะ
แล้วหน้าตักมีอะไรคุณดูนะหน้าตักมีธนบัตรฉบับละยี่สิบบาท
วางอยู่เอาไว้ทำอะไรชาวบ้านบอกว่า
นำไปแลกเพื่อนำเงินมาเป็นขวัญถุงเอาดีมาเป็นขวัญถุงหรือ
จะเอาธนบัตรที่แรกมาดูตัวเลข

นั่นแหละค่ะเรียนเคยไปนะที่นี่นะนะคะคุณสุธีบางน้ำวนนะคะ
เจ้าของรถบรรทุกสิบล้อเล่าบอกว่าเพิ่งจะไปไหว้ขอโชคขอลาบที่นี่มาเป็นครั้งแรก
เสี่ยงเซียมซีสามครั้งเพื่อขอเลขเด็ดไปเสี่ยงงวดเสี่ยงโชคในงวดนี้
ก๊อฟตายแล้วโอ้โหสองสี่หกได้เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งละมั้ง
นั่นน่ะ เออชาวบ้านบางคนบอกว่างั้นขอเรียนแบบด้วยละกันนะคะ โอ้โห
คุณสุธีเรียนแบบได้ไหมก๊อฟสามสิ เออ เยอะจังล่ะ
ตัว ค่ะ นั่นแหละค่ะ เหรอ หกตัวเลยเหรอ
พรุ่งนี้แล้วนะคะเอาไว้ลุ้นกันค่ะ ครับ รถทัวร์สายสั้นไปก่อนเนาะ
สำหรับรถทัวร์ของชมรมคนนิยมตัวเลขนะเดี๋ยวจะมีอีกครับคุณผู้ชมวันนี้ของสุดท้ายพอดีนะครับ